เอ้าเดี๋ยวดูอีกเหตุการณ์หนึ่งกันแล้วกันนะฮะ
บ้านหลอนยาเสพติดเสพยาเสพ
ไม่อยู่เนี่ยไปเผาบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นตอนที่ชาวโม่งชาวบ้านเนี่ยเขาจะเข้าไปเอาเรื่องกันนะฮะ ค่ะ
เพราะบ้านหลังอื่นเขาก็กลัวจะโดนไปด้วย
นี่ฮะคนก่อเหตุเนี่ยอายุสามสิบจุดไฟเผาบ้านตัวเองเสียหายวอดทั้งหลัง
ตำรวจนี่เอาตัวนี่แล้วดูนี่ฮะ
ดูสิพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน
ตัวเองเนี่ยเสพยาเสพติดจนหลอนเผาบ้านนี้ครับทุกผู้ชมครับ
แล้วบ้านที่อยู่ใกล้นี่แบบโอ้โหหัวใจจะวาย
ดับเพลิงกันไม่ทันดับไฟกันไม่ทันทำยังไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองนางนะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะฮะทุกผู้ชมครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุทางรถดับเพลิงของเทศบาลตะบนท่าบ่อก็มา
พื้นที่ใกล้เคียงด้วยระดมมาสี่คัน
เพลิงนี่ห่มลุกไหม้อย่างรวดเร็วสุดท้ายเนี่ยควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
บ้านของผู้ใหญ่บ้านวอดทั้งหลัง ส่วนคนก่อเหตุคือลูกชายผู้ใหญ่บ้าน
นี่ฮะ ตำรวจก็คุมตัวคนก่อเหตุ
อีกฝั่งหนึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ดับไฟ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบเพื่อเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ

ผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่พลังโชคเป็นเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้
บอกว่าคนก่อเหตุก็คือลูกชายนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายไปขโมยน้ำมันที่ร้านค้าใกล้บ้าน
แล้วเดินขึ้นไปราดบนชั้นบนของบ้าน

ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกก่อเหตุแบบนี้
เมื่อพฤศจิกายนปีก่อนเนี่ย

เผาโรงเรียนจนเอกสารเขาเสียหายหมด
คือผู้ใหญ่พลังโชคบอกว่าลูกชายติดยาเสพติดนะฮะ
งานการไม่ทำวันขอเงินพ่อแม่อย่างเดียว
วันไหนไม่ให้ทำลายข้าวของในบ้าน
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าทนพฤติกรรมไม่ไหวแล้วถ้าปล่อยไว้อีกเนี่ยสงสัยจะแย่กันอีกหลายบ้าน
โรงเรียนก็เผามาแล้วนี่เผาบ้านตัวเองอีกนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจบอกว่าตรวจสอบประวัติทางคดีนะครับ
พบว่าเคยถูกจับคดีครอบครองยาเสพติดแล้วก็เสพยาเสพติด
ก็คือยาบ้าสารสั่งจำคุกสองเดือนปรับห้าพันบาท
โทษจำคุกนี่คือให้รอลงอาญานะครับ
แล้วให้ไปบำเพ็ญประโยชน์ด้วย
แต่เนี่ยฮะระหว่างนี้ไม่บำเพ็ญประโยชน์ ค่ะ
เสพยาอีกแล้วเผาบ้านตัวเองเลย โอ้โห
ถ้าบ้านเราอยู่ใกล้หลังนี้เราก็ โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงนะ
แล้วไอ้การวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยข้อหานี้โทษหนักมากนะบ้านตัวเองก็เผาไม่ได้นะก็ผิดอยู่ดี
ก็ผู้ใหญ่บ้านบอกยังไงเอาให้เต็มที่เลยไม่อยากให้ออกมาแล้ว